เรามาต่อที่อุดรธานีเนี่ยหนุ่มใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย
แค้นเลยคนร้ายบุกเข้ามางัดบ้านสวนหวังขโมยทรัพย์สิน
ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปนะแต่คนร้ายทิ้งอะไรไว้ให้

ไม่ใจดีนะคุณ ทิ้งไว้ให้แล้วก็เจ้าของบ้านคนนี้ก็บอกว่า
โอ้โหไอ้ทิ้งไว้ให้แบบนี้ยิ่งโมโหใหญ่เลยนะ

ดิฉันขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกัน
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายเข้างัดบ้าน
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้กลางสวนนะครับ
ในพื้นที่ของตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี
ซึ่งเจ้าของบ้านก็คือคุณอดีศรลาสงยาง
ก็นำเจ้าหน้าที่มาตรวจมาดูบริเวณหน้าบ้านหลังบ้านนะฮะ
แล้วก็มาดูหน้าต่างด้านหลังที่คนร้ายงัดเข้ามา
เพื่อจะบรื้อค้นสิ่งของหรือค้นทรัพย์สิน
จากการตรวจสอบไม่พบทรัพย์สินมีค่าหายไป
แต่สิ่งที่พบที่บอกว่าคนร้ายมันทิ้งไว้ให้
ก็คือกองอุจจาระของคนร้ายมันปลดทุกข์ไว้ที่บริเวณหน้าประตูบ้าน
แล้วก็มีลูกมะม่วงที่ต้นข้างบ้านถูกคนร้ายใช้ของมีคม
ปาดน่าจะเอามากินหรือกินมะม่วงแล้วมันเปรี้ยว

ก็เลยต้องอุจจาระถ่ายไว้หน้าบ้านเนี่ยนะฮะ
เจ้าของบ้านให้การว่ามาปลูกบ้านสวนไว้สามปีแล้ว

ระยะหลังปลาที่เลี้ยงไว้ในบ่อก็ถูกคนร้ายมาขโมยไปเป็นประจำ

มีคนร้ายเข้ามาขโมยเครื่องมือช่างพระพุทธรูป

แล้วก็เมื่อคืนนี้นะฮะจึงคิดจะมานอนที่สวน

ปรากฏว่าพบร่องรอยเหมือนคนร้ายมางัดหน้าต่างเข้ามา

แต่ครั้งนี้คนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินอะไรติดไม้ติดมือไปแล้ว
แต่ดันทิ้งอะไรไว้ให้นะฮะ
เพื่อที่จะมาหยามน้ำหน้ากัน
ก็คิดว่าเขาคงทำไม่ถูกต้องในชีวิตของเขา

ก็ขอสาบแช่งให้เขาได้เจอในสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้แหละ
นะครับตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
แล้วก็น่าจะเคยก่อเหตุขโมยทรัพย์สินที่บ้านแล้วก็สวนแห่งนี้

ก็เลยทราบความเคลื่อนไหวของเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมไปมานะฮะ
อย่างไรก็ตามชุดสืบสวนจะออกหาข่าวและก็เบาะแส
ในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป

ปล่อยไปเถอะเป็นปุ๋ยให้แล้วกัน วัตถุพยาน